ดูอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีการประกาศ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับ
เผยแพร่ประกาศสำนักนายมนตรี
เรื่องพระราชทานพระราชานุญาตให้ถอดยศตำรวจ
และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยพร
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานพระราชานุญาตให้ถอดยศอดีตราชการตำรวจ
ออกจากยศตำรวจตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพรบตำรวจแห่งชาติ
และทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานพระราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ที่ได้รับพระราชทานทุกชั้นตรา ซึ่งผู้ที่ถูกถอดยศและถูกเรียกคืนเครื่องราช
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันที่ถูกลงโทษไล่ออกจากราชการ
นี่ฮะก็มีอยู่หลายกรณีหลายคดีอยู่นะ
สำหรับอดีตพันธบทโทสันทนะ
กรณีล่าสุดก็คือที่ตลาดใหม่ดอนเมือง